เป็นประเด็นที่ต่างชาติเขาจับตามองด้วย

เกิดเหตุคดีที่มีนักท่องเที่ยวมาเสียชีวิตก็หลายครั้ง

เป็นปริศนาเพราะว่าบางอย่างยังรู้สึกว่ามีข้อกังขา
แล้วก็ยังไม่ได้รับข้อมูลที่ชัดเจน
ล่าสุดอีกหนึ่งเคสสำหรับสาวเบลเยี่ยม
ที่ไปผูกคอแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในป่าของเกาะเต่า
สื่อต่างชาติเขาก็แห่เล่นเรื่องนี้กันเหมือนกัน

โดยเฉพาะแม่ของผู้ตายเนี่ยไม่เชื่อว่า
เบลเยี่ยมคนนี้จะผูกคอตายจริง
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำเบลเยี่ยม
ก็รายงานความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของ

ซึ่งถูกพบเป็นศพผูกคอตายอย่างปริศนา
อยู่ที่เกาะเต่าในจังหวัดสุราชธานี
คือเจอศพเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ

ตอนนี้สื่อในเบลเยี่ยมเขาพากันรายงานข่าวนี้

โดยบอกว่านางมิเชลวานเอ็กเตนแม่ของผู้ตายเนี่ย
ไม่เชื่อรายงานอย่างเป็นทางการของตำรวจไทย
ที่บอกว่าลูกสาวของเธอผูกคอตาย
โดยในชั้นต้นค่ะตำรวจระบุบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่พอมีการเปิดแฟ้มการสอบสวนใหม่

ก็เลยทำให้กระทรวงการต่างประเทศของไทย
โดยโฆษกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยออกมาแถลงบอกว่า
จะมีการสอบสวนรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็จะแจ้งให้สถานทูตเบลเยี่ยมทราบต่อไปด้วย
ซึ่งแม่ของเอลิสเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ย้ำกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในเบลเยียมบอกว่า
ลูกสาวไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสัญญาณของภาวะซึมเศร้า
และไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตาย
เกรงว่าน่าจะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตายของลูกซะมากกว่า
เพราะว่าเธอสกายคุยกับผู้เป็นแม่ตอน สิบเจ็ด เมษายน
สกายคุยกันตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่พงันบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะกลับไปเบลเยียมแล้วนะ คือซื้อตั๋ว

ซึ่งตอนนั้นลูกสาวดูปกติไม่ได้มีภาวะซึมเศร้าหรือมีลักษณะจะฆ่าตัวตายเลย

รวมถึงแม่บอกว่าในฐานะแม่เนี่ยไม่มีทางเชื่อว่าลูกจะทำแบบนั้น
เพราะอย่างที่บอกว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกันลูกไม่ได้ดูเครียดเลย
เพราะฉะนั้นสาเหตุการที่ทำให้ลูกฆ่าตัวตาย
หรือจะไปเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยหรือเปล่า
เลยมีการปิดกันหรือว่ามีอะไรข้อมูลที่ยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจน
รวมถึงแม่ยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
บางทีเนี่ยนะนักข่าวท้องถิ่นอาจจะเจอกับปัญหาทางอ้อม
ก็เลยต้องยอมรับรายงานของตำรวจ

ซึ่งก็อาจจะไปส่งผลกระทบในทางลบต่อการท่องเที่ยวของไทยอีกหรือเปล่า
ตอนนี้มีรายงานนะคะว่าคนไทยที่เขาสนใจข่าวนี้เหมือนกันเนี่ย
เขาก็เข้าไปโต้ตอบแล้วก็แสดงความเห็นในคดีนี้
ในเพจเบลเยี่ยมวันนี้มีอะไร
ซึ่งแอดมินเพจก็โพสต์เนื้อหาของสื่อนอก

แม่ของเหยื่อไม่เชื่อว่าลูกสาวจะผูกคอตาย
และนอกจากนี้ก็มีการนำเสนอเงื่อนงำการตายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เจ็ดคนก่อนหน้านี้ที่ต้องไปจบชีวิตอยู่บนเกาะเต่าว่า
การตายทุกเคสเนี่ยดูแล้วค่อนข้างมีเงื่อนงำน่าสงสัย
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าตำรวจนี่แหละที่ต้องออกมาแก้ข้อกระจ่าง
แล้วก็ไขกระจ่างให้คุณผู้ชมแล้วก็ทุกคนได้เข้าใจกัน
เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาพนั่นคือเจ็ดคนที่มาเสียชีวิตในไทย
เมื่อ สาม ปีตลอดระยะเวลา สาม ปีช่วงนี้เนี่ยนะคะ
มีทั้งชาวรัสเซีย ชาวฝรั่งเศส แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ
บางคนเนี่ยผูกคอตายแต่มือไพ่หลังถูกมัดไพ่หลังคุณ
แต่ว่าถูกระบุสาเหตุการตายว่าฆ่าตัวตาย
อยู่ในสระว่ายน้ำบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นในการสอบสวนเลย
แล้วก็คดีดังที่สุดที่เราเองก็ยังคงจำกันได้ก็คือ
คนที่ถูกฆาตกรรม
แล้วก็คำพิพากษาของศาลก็คือประหารชีวิตคนที่ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในประเทศระแวกเพื่อนบ้านเราด้วย
คดีต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณอรัชพรบอกนะครับ
คงจะเป็นภาระหนักที่ตำรวจในการคลี่คลายคดีแล้วก็คลายความสงสัย